บรรยากาศการท่องเที่ยวแน่นอนเพราะว่าเป็นวันหยุดยาว
นักท่องเที่ยวที่ขอนแก่นเขาไปทำบุญกันที่วัดพระธาตุเก้าชั้น
เพื่อความเป็นสิริมงคลส่งท้ายปีเก่า

ส่วนจังหวัดประจวบคีริขันก็มีนักท่องเที่ยว
พากันไปขึ้นเขาล้อมหมวกรอบสุดท้ายของปี
เขาบอกว่าต้องรอกันนานกว่าสี่ชั่วโมงค่ะ
ที่เขาล้อมหมวกกองบินห้าอำเภอเมืองประจวบคิริขันนั้น
ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นเขาเป็นครั้งสุดท้ายของปี สองพัน
ยอดลงทะเบียนจำนวนเจ็ดร้อยคนนะคะ
มากกว่าค่าเฉลี่ยประมาณวันละสี่ร้อยคน
ก็มีนักท่องเที่ยวมาลงทะเบียนกันตั้งแต่หกโมงเช้า
วันนี้มีนักปีนเขามากขึ้นค่ะ
หลายจุดจึงต้องรอเวลาขึ้นลงนานกว่า สามสิบ นาที
เวลารวมทั้งขึ้นและลงเขาล้อมหมวก
ก็เลยใช้เวลานานถึงสี่ชั่วโมง
ในแต่ละจุดก็จะมีทหารคอยประจำการ

สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะพิชิตเขาล้อมหมวกร้อยคนแรก
ก็ได้รับใบประกาศนียบัตรจากผู้บังคับการ
กองบินห้ากลับบ้านไปเรียบร้อยเลยค่ะ
ส่วนที่บริเวณแหลมพรมเทพจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายของประเทศไทย
ที่จะเห็นแสงจากดวงอาทิตย์เป็นครั้งสุดท้ายของปี
ก่อนที่มันจะลาลับขอบฟ้าไปค่ะ
นักท่องเที่ยวทั้งไทยและชาวต่างชาติก็ทยอยเดินทางไปร่วมกัน
เขาบอกว่าเป็นการร่วมกันส่งตะวัน
ชมความงามของพระอาทิตย์ในวันสุดท้ายของปี สองพัน
แม้จะมีฝนตกลงมาบ้างนะคะแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคกับการรอส่งตะวันค่ะ
มีแต่การรอลุ้นเมฆบนท้องฟ้าที่จะไม่บดบังดวงอาทิตย์ขณะลับขอบฟ้าเท่านั้นเอง
ส่วนที่ด่านชายแดนเชิงสะพานมิตรภาพไทยพม่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ
วันนี้ก็คลาคร่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวจากพม่าที่เดินทางมาด้วยรถยนต์ส่วนตัว
พากันไปสักการะสารเจ้าพ่อพวสารสมเด็จพระนเรสวนมหาราชรวมทั้งวัดหลายแห่ง
อาทิวัดโพธิคุณวัดถ้ำอินทนินแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือวัดไทยสามัคคีครับ
ที่ประดิษฐานหลวงพ่อทันใจรัตนมุงเมืองครับ
ที่ชาวพม่านั้นให้ความเคารพนับถือซึ่งวัดนี้ก็เป็นวัดไทยสามัคคี
จะมีการจัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีสองแผ่นดินโดยจะมีพุทธศาสนิกชนนะครับ
ชาวพม่าไปร่วมพิธีจำนวนมากบางส่วนก็เริ่มเดินทางกันมา

ที่จังหวัดเชียงรายบ้างค่ะ ประชาชนและนักท่องเที่ยวไปชมความงาม
ภายในงานเชียงรายดอกไม้งามครั้งที่สิบสี่ณสวนตุงและโคมนครเชียงราย
จำนวนมากเลยนะคะส่วนใหญ่ไปถ่ายภาพความงามของดอกไม้
แล้วก็ยังมีการแสดงของนักเรียนนักศึกษาที่จัดขึ้นที่ลานกิจกรรม
เวียนกันไปทุกคืนเลยค่ะปีนี้มีการจัดสวนรูปแบบต่างต่างหลากหลาย
โดยเฉพาะการทำอุโมงดอกไม้ซึ่งเป็นทางแยกไปหลายทาง
รวมทั้งยังมีเวทีที่มีการจัดเป็นเวทีทรงโค้งเอียงลาดได้อย่างลงตัวกว่าปีที่ผ่านมา
แล้วก็มีการประดับประดาแสงสีในยามค่ำคืนก็สวยงามทั้งกลางวันกลางคืนเลยค่ะ
สร้างความประทับใจให้กับผู้ไปเยือนเป็นอย่างมาก
บางคนบอกว่ากลิ่นหอมของดอกไม้เนี่ยหอมอบอวนเลยนะคะงานนี้
ปิดท้ายกันที่จังหวัดขอนแก่นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ที่สวนเรืองแสงริมถนนมิตรภาพ
โดยเฉพาะที่วัดหนองแวงพระรามหลวงหรือวัดพระธาตุเก้าชั้น
พุทธศาสนิกชนที่พากันมาทำบุญ
ก็ได้นามัศกาลพระบรมศาลีริกฐาตุ
ประดิษฐานอยู่ภายในพระมหาธาตุแก่นนครชั้นที่หนึ่งและชั้นที่เก้า
เพื่อความเป็นสิริมงคลนำเข้าสู่ตัวเองแล้วก็ครอบครัวในวันปีใหม่นะคะ
ภายในพระมหาธาตุแก่นนครเก้าชั้น
แต่ละชั้นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างอยู่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดขอนแก่น
ดิษฐานอยู่ภายในแต่ละชั้นด้วย
และชั้นสุดท้ายนอกจากจะได้นามัศกาลพระบรมศาลีริกธาตุแล้ว
ยังสามารถเก็บภาพชมวิวทิวทัศน์ของเมืองขอนแก่นได้ สามร้อยหกสิบ องศาอีกด้วยค่ะ